เอาละค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้น่าจะทำให้เราทุกคน

ตอนนี้ข่าวดีดีมากดีน้อยเราเก็บหมดนะคะ
ล่าสุดยืนยันอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่หน้างานนะคะ
บอกว่าไปเจอปล่องที่จะให้เจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปได้

เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะไปติดตามบรรยากาศล่าสุด
ได้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่เกาะติดสถานการณ์อยู่หน้าถ้ำค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะได้รับข้อมูลว่า
ปล่องบริเวณผาหมีซึ่งเชื่อมต่อบริเวณทางด้านขวา
ของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนล่าสุดนะคะจากการตรวจสอบค่ะ
พบว่าปล่องดังกล่าวมีลักษณะเป็นเหวลึกนะคะซึ่งมีความลึกประมาณห้าสิบเมตร
เสี่ยงต่อการให้เจ้าหน้าที่นั้นโรยตัวเข้าไปซึ่งเบื้องต้นนะคะ
ยังอยู่ระหว่างการหาแนวทางที่จะขยายปล่องดังกล่าว
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถโรยตัวเข้าไปด้านในได้ค่ะ
ภารกิจการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะคะยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคอย่างมากมาย มีฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
จนถึงเช้าวันนี้ส่งผลให้ปริมาณน้ำในถ้ำท่วมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จนทะลักออกมายังบริเวณปากถ้ำเจ้าหน้าที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือหน่วยซิลต้องถอนกำลังทุกนายออกจากพื้นที่ถ้ำหลวงกลับมายังที่ตั้งด้านนอกนะคะ
พร้อมทั้งหยุดการสูบน้ำจากถ้ำเป็นการชั่วคราว พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติหน้าที่
และนำกำลังเข้าสนับสนุนช่วยกันค้นหา สิบสาม ชีวิต โดยใช้คลิปวิดีโอจากนักสำรวจถ้ำชาวต่างชาติ
ที่เคยเดินทางมาสำรวจถ้ำหลวงเมื่อประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
และเป็นช่วงที่ถ้ำหลวงมีสภาพแห้งไม่มีน้ำซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงเนินหาดพัทยาที่อยู่ภายในถ้ำหลวง
เพื่อนำไปวิเคราะห์ภูมิทัศน์ภายในถ้ำประกอบการวางแผนในการช่วยเหลือ
หลังจากนั้นค่ะกำลังเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทั้งทหารตำรวจและกู้ภัย
ร่วมกันไปสำรวจปล่องโพรงอากาศบริเวณผาหมี
ทางแยกขวาของถ้ำหลวงซึ่งสันนิษฐานว่าบริเวณดังกล่าว
น่าจะเป็นห้องโถงของถ้ำที่อยู่ด้านล่างจากการตรวจสอบนะคะ
พบว่าปล่องดังกล่าวมีลักษณะเป็นหน้าผาความลึกกว่า ห้าสิบ เมตร
ซึ่งหากให้เจ้าหน้าที่โรยตัวเข้าไปก็เสี่ยงที่จะต้องเป็นอันตรายอย่างมาก
จึงได้มีการปรับแผนว่าอาจจะมีการใช้โดรนเข้าไปสำรวจ
หรืออาจจะมีการขยายปากโพรงซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์

ซึ่งเป็นนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษที่เคยเดินไปยังสุดทางฝั่งขวาของถ้ำ
ซึ่งจากการสำรวจปล่องแรกนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้เดินไปตามลำธารน้ำ
ไปตามพิกัดที่นักสำรวจได้ชี้จุดเอาไว้ ปรากฏว่าพบว่าเป็นปล่องตันค่ะ
ส่วนปล่องที่สองขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสำรวจนะคะว่าจะสามารถโรยตัวเข้าไปได้หรือไม่
แต่ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะต้องเจาะโพรงให้กว้างขึ้น
เพื่อโรยตัวเข้าไปตามกระแสข่าวที่มีออกมาก่อนหน้านี้
ขณะที่นายกวิศวกรรมสถานและกรมทรัพยากรธรณีวิทยาได้เสนอแนวทางสองแนวทางด้วยกันนะคะ
แนวทางแรกค่ะคือการใช้วิธีเจาะผนังถ้ำ
โดยจะเจาะจากด้านข้างในการเข้าไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
ซึ่งต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทางในการเจาะ
และจะต้องหาตำแหน่งที่เหมาะสมก่อนเพื่อหารือกับทหารอีกครั้ง
คาดว่าอาจจะเป็นแผนปฏิบัติงานสำรองจากแผนเดิมก่อนหน้านี้
ส่วนอีกหนึ่งข้อเสนอค่ะที่มีการพบทางออกของน้ำ
อยู่ที่ปลายถ้ำนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดค่ะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานต่างก็ทุ่มเทสรรพกำลัง
รวมไปถึงแรงกายแรงใจเพื่อที่จะนำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาให้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ส่วนจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีลักษณะเป็นดินโครน
เนื่องจากหลายวันที่ผ่านมามีฝนตกหนักตลอดทั้งวัน
ทำให้ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ต้องมีการปรับพื้นที่
โดยมีการนำหินคลุกมาปรับพื้นผิว
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นได้สะดวกในการเดินทาง
ในการปฏิบัติหน้าที่ เช่นเดียวกันนะคะ
ตอนนี้ได้มีการจัดระเบียบในส่วนของที่จอดรถ
รวมไปถึงสื่อมวลชนที่วันนี้ได้มีการปฏิบัติหน้าที่จำนวนมาก

เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการให้ไปทำบัตรสื่อนะคะ

รวมไปถึงป้องกันการแอบอ้างบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
เข้ามาปั่นป่วนและก่อความวุ่นวายค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดสถานการณ์
การช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ภายในถ้ำ
ด้วยความหวังเดียวกันนะคะว่าพวกเขาจะยังคงมีชีวิตรอด
แล้วก็จะสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดในช่วงนี้ค่ะ

ขอบคุณคุณอรพันธ์ขันทองคำแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ตอนนี้เราส่งกันไปเยอะไปหลายทีมนะครับ

เราให้น้ำหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับภารกิจนี้จริงๆ

และเราเองก็มีความหวังเหมือนที่คุณผู้ชมหวัง

ทั้งสิบสามชีวิตจะรอดแล้วก็ปลอดภัย
และฟังจากการรายงานสดจากคุณอรพันธ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ

ถ้ำปล่องที่ทางด้านด้านทิศเหนือ

ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือของภูเขาเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่ามันเป็นเหวลึกลงไปห้าสิบเมตร
อันนี้มันอันตรายสำหรับคนที่จะเข้าไป
เขาคงมีวิธีการอื่นจะต้องรอการประชุม